คุณผู้ชมคะไปดูเหตุสลดในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
พื้นที่สพโพชัยนะคะเมื่อมีพ่อเท่าวัยเจ็ดสิบปี
เขาขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างซาเล้งเนี่ยค่ะ
กำลังกลับบ้านหลังจากไปดูที่นาของตัวเองปรากฏว่าพุ่งชนเสาไฟฟ้า
จนกระทั่งเสียชีวิตคาที่แบบนี้นะคะ เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อประมาณหกโมงเย็น
เมื่อวานนี้ที่ผ่านมาค่ะบนถนนทางเข้าบ้านโคกใหญ่ตำบลคำพะอุง
อำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะซึ่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องไปตรวจสอบ
บริเวณที่เกิดเหตุนี้เลยค่ะคุณผู้ชมสภาพศพที่มีผ้าขาวคุมอยู่แบบนี้
อืม ก็เป็นศพของผู้เสียชีวิตหนึ่งรายเป็นชาย
ก็คือนายจำรองสุวรรณศรีวัยเจ็ดสิบปีชาวจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
ตรวจสอบร่างกายมีบาดแผลขนาดใหญ่ไม่มีชีพจรแล้วนะคะ
เสียชีวิตในที่เกิดเหตุจึงได้มีการประสานตำรวจและก็กู้ภัยเข้าตรวจสอบต่อไป
ทีนี้ทางแพทย์นะคะเขาลงความเห็นกันแบบนี้หลังจากมีการตรวจสภาพศพแล้ว
เขาบอกว่าเกิดจากศีรษะได้รับการกระทบกระเทือนอย่างรุนแรง
ก็เลยมีการนำร่างเนี่ยส่งมอบให้ญาติเพื่อไปดำเนินตามประเพณีต่อไป
เพราะว่าทางญาติเองก็ไม่ติดใจการตายนะคะ
ทีนี้หลังจากเกิดเหตุค่ะได้สอบถามคนเห็นเหตุการณ์
เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่นายสมพงษ์ถิ่นกระใสนะคะ
ซึ่งเขาก็ได้เล่าให้ฟังว่าคุณพ่อเท่าวัยเจ็ดสิบปีหรือว่าผู้ตายเนี่ย
ขับรถซาเล้งไปดูนาของตัวเองอะค่ะเพราะว่าจ้างรถเกี่ยวข้าว
เกี่ยวข่าวในนาของผู้ตายทีนี้พอดูเสร็จปุ๊บ
กำลังขับรถกลับบ้านเพิ่งขับรถออกจากนาได้สักห้าร้อยเมตร
ก็ได้ยินเสียงปั้งรถซาเล้งนะคะชนกับเสาไฟ
พอผู้ใหญ่บ้านวิ่งมาดูก็เจอผู้เสียชีวิตนอนตายคาที่แบบนี้
เบื้องต้นเจ้าที่ตำรวจสภ.โพชัยก็จะได้ดำเนินการ
ในการตรวจสอบจุดเกิดเหตุเพื่อรวบรวมพยานหลักฐาน
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะครับ